ปกติแล้วนะคะในเกมการแข่งขันฟุตบอลค่ะผู้ตัดสินนะคะเขาจะเป่านกหวีด
หมดเวลาพักครึ่งหรือว่าหมดเวลาทั้งเกม
ในช่วงที่ลูกฟุตบอลตายแล้วหรือว่าไม่ได้ลุ้นอะไรแล้ว
แต่ว่าในเกมลีกรองของอังกฤษเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในช่วงทดเวลาบาดเจ็บครึ่งแรก
เป็นจังหวะที่บิลลี่คีนศูนย์หน้าของทีมเยือนกำลังจะส่งบอลเข้าไปก้นตะข่ายนี่แหละค่ะ
ตัดสินใจเป่านกหวีดจบครึ่งแรกลองดูจังหวะนี้กันอีกครั้งหนึ่ง
บอลกำลังจะกองต้นตะข่ายแล้วค่ะแล้วเสียง เป่านกหวีดหมดเวลาก็ดังขึ้นมาพอดีค่ะ
ซึ่งเหล่านักเตะทีมเยือนนะคะก็ไม่พอใจคำตัดสินค่ะ
เพราะว่าเป็นการพลาดได้ประตูขึ้นนำแบบไม่น่าเชื่อ
ก็พยายามที่จะประท้วงกันเต็มที่แต่สุดท้ายไม่เป็นผลค่ะ
จบ เก้าสิบ นาทีนะคะ ทั้งสองทีมก็เสมอกันไปแบบไร้สกอร์ ศูนย์
ประตูต่อศูนย์แบ่งกันไปทีมละหนึ่งคะแนนค่ะ
ซึ่งก็ถ้าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในฤดูกาล สองพันสิบเจ็ด
คำประท้วงของนักเตะไคริงตันอาจจะเป็นผลก็ได้
เพราะว่าบอร์ดบริหารของสมาคมฟุตบอลนานาชาติ
เพื่อช่วยการตัดสินของกรรมการค่ะ